ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ยอดกฤษดาดาบรันสารคาม ชื่อกฤษดาจิ้วซี่ อายุ สิบห้า ปีเป็นชาวหนองบัวลำพู ชกมาแล้ว สามสิบเก้า ครั้ง ชนะ สามสิบ ครั้ง แพ้ เก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน บัวขาวหมอกมวยไทยที่ศรีสะเกษครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชัยยุทธขำนเรศครับ
ให้คะแนนสามคนนะครับวรศักดิ์ภักดีคำมีกรรมการธงชัยและก็พันเอกธีรวัตรอินเอี่ยม
นี่เป็นคู่ที่ห้านะครับแลมโบ้น้อยรัดหนองขีแดงหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์น้ำเงินยอดกฤษดาดาบรันสารคาม
ผลสี่คู่ก่อนนะครับกฤษทองคำแพ้ชนะคะแนนกิจทองคำชนะคะแนนเห่าดงนะครับ
ผู้นำรายการเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยโดนไล่ยกสี่นะครับในการชกกับจรวดศึกกกัมปนาท มาดู
นะ แรมโบ้น้อยฝ่ายแดง วันนี้คุณพ่อคุมทีมมาเองนะ น้ำเงินนี่เป็นไงลูกศิษย์ของหมวดรันคนดีถิ่นอีสาน อืม อืม มาอีกแล้ว

ได้ยินหมดลั่นนะหมดลั่นนะโอ้โหถ้าบอกชื่อนี้ใครก็รู้จักคนดีจริงๆ

ดาบระเอานั่นอดีตนะดาบ ใช้ มาแต่แรกแล้วตอนนี้ก็หมวดหมวดรันอ่าตอน นี้เป็นหมวดแล้ว
รัน แต่นายดาบนี่เป็นเจ้าของค่ายมวยเยอะนะ
คนดีถิ่นอีสานมีการมีงานมีการอะไรนี่ก็เป็นเรียกว่าประธานจัดการตลอดนะ
นี่คือหมวดรันนะครับวันนี้นำลูกศิษย์มาไทยรัฐทีวีตรงนี้นะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่เสียช่วงนิดนึง ประสบการณ์การผ่านมวยนี่โชกโชนครับ

อ่าดูแดงได้ใหญ่
ลูกชายเจ้าแลมโบ้ตัวนี้ ดุดันนะ อะมัน การผ่านมวยนี่น้ำเงินดีกว่าเยอะเลยนะ
มันดุดันนะพวกไอ้ฝ่ายแดงเนี่ย ช่วงชกได้เปรียบอืม
แต่มันดุดันไม่เหมือนพ่อนะ พ่อมันดุดันไม่เลิกนะ
คุณลูกนี่ตัวตั้งฉากกับเวทีเลยล่ะ
ถ้าหันซ้ายไปออกขวาก็ชนเชือกเลยล่ะแดง
นี่นี่เป็นเกมของมวยคู่ที่ห้าวันนี้ครับคุณผู้ชม อืม

เวทีครับโยกกันไปขยับกันมาต้อง
ถีบทำลายจังหวะมาเป็นมวย ฝีมือนะ สวย

คือมวยตัวนี้ชกมาหลายครั้งนะ แต่ว่าพูดถึงเกมแต่ละทีแต่ละครั้งมันมันยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะ ไอ้เจ้า อืม ใช่
ก็ศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยชกคู่หกคู่ห้าคู่หกคู่ห้าคู่หก

พยายามโปรโมเตอร์ทรงชัยก็พยายามออกรายการให้ตลอด
พยายามจะช่วย เพราะว่าคุณ พ่อ นั้นเป็นขุนศึกคู่บารมี เก่า นี่คือแรม โบ้น้อยโอ้โห

จับปากกาประกบมวยก็เป็นเงินแล้วสมัย ก่อนนะเยอะแยะ
อะยะเลยละเหนือใต้อีสานมากันทั่วทุกทิศ
แต่ว่าตอนนี้มาดูยุคของลูกชาย
ฝ่ายแดงนะแข้งขวาเตะ ดันแล้วแทง
น้ำเงินลูกศิษย์ของหมวดรันสารคาม

สี่ ก็ถือว่าเป็นนักมวยคนที่สองนะ

ของที่สตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่นะ

ตั้งแต่เปิดมาหนึ่งปีกับสามเดือน
ใช่ หมดยกที่หนึ่ง

คู่เอกนำรายการเชอรี่ดวงใจพ่อ
พบกับก้าลบ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
รองคู่เอกชนทานอพิริยะพินโย

ลูกชายครับลูกชายแลมโบ้ครับพงศิริพรร่มฤดี

เดี๋ยวดูผลงานของลูกกันบ้างครับยกที่สอง

ออกยาวแน่นๆเสร็จแล้วประกบในดีกว่า

เจ้าแรมโบ้นานๆเห็นก็เดินลุยแหลกเลยนะ
พ่อคุมทีมมาเองนี่ วงใน
คุณแม่หิ้วกระแป๋งน้ำคุณ พ่อ สอน ช่วง ชกได้เปรียบ

วันนี้มาสอยสองตัวนะ ต่อยกับ มวยประธาน เอกหนึ่งตัว อืม มีคู่หลังอีกนะ อ่า

เดินทางมาไกลนะสารคาม
เจอซ้าย ฮุกของไอ้เจ้าแรมโบ้น้อยผวา สวย

พังนี่หมอนี่ต้องเดินใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าอย่างเดียวอะ

เข้าเต็มกรามเลยอะ ขวาสวยงาม
ปีนี้ฟรีฟรีคิกเลย พลาดไม่ได้เหมือนกันนะ

ใจเหมือนหัวหน้านะนะเปิดเกมเดินตลอดอยู่แล้ว
ลำพังไอ้ฝ่ายแดงนี่ไม่เคยหนีใครนะ
วันนี้มาเล่นฝีมือ
ขวาคอยเตะเจอหมัดขวาเจอหมัดขวา
มีการพัฒนานะ เอ อทุกทีนี่เดินอย่างเดียว อืมโอ้แดงล็อก สวย
วันนี้ตั้งรับคอยรอคอยสวนนี่แข้งขวามีถีบมีเตะเอามีมีหมัดขวา
ก่อนหน้าไฟล์นี้แดงเดินชนเชือกยังยังยังแทงเชือกอะ โอ้

วันนี้มาได้ใหญ่ได้ลูกแข็งแรงเลยแล้วมาเล่นฝีมือด้วยโอ้ยบวกเลย
ยืดเยอะไปป้ายแล้วมันจะยุบจะเหี่ยวหรือเปล่า
ลงเอวลงปีกล็อกของคอย
ตั้งกำแพงคาตีไม่ได้ต้องเปิดเกมแล้วครับสถานการณ์ของไอ้เจ้ายอดกฤษดา
บีบนะ บีบ บีบให้เป็นไฟเดิน
แต่ทรงมวยถือว่าสวยน่ารักนะน้ำเงินนะยอดกิจสดา
เน้นหน่อยแหละแดงเปิดหน้าแบบนี้ต้องระวัง
เจอแทง ซ้าย อืม โอ้โห ทะลุหลังเลยลูกนี้
เฟี้ยวเลยอะ เรียกว่าท้องไม่ได้ตอนนี้นี่ตัวตัวเล็กนี่ต้องต้องเปิดเกมแล้วครับ
นิ่งรอแม่มากลายมาเป็นมวยฝีมือนะลูกไอ้เจ้าแลมโบ
ไม่น่าเชื่อนะ งงมาก
อย่างนี้เขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นมาเลย ใช่
แบบนี้มันทำให้พละกำลังเหลือต้นทุนไว้อีกไง
ไว้ปลายได้อีกธรรมดานี่ยกสี่ยกห้าทำท่าจะหมดเรื่อยนะ
เจอหมัดเจอหมัด แลกหมัด
เอา วันนี้อาวุธ เยอะ ใช้ได้เลย วันนี้อาวุธเยอะ ขนมาเยอะเลยสองปิกอัพอะ ล็อกใน หัก เท สวยงาม
มันมีลูกดักแทงซ้ายนี่ ลูกศิษย์หมวดรันก็หัวใจเกินร้อยนะ
ได้เลยอะ ยิ่งโดนยิ่งเดินอะก็ถูกแล้วมานิ่งมารอเฉยไม่ได้หมดยก
มวยคู่ที่ห้าแล้วครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองโอ้โหยอดกฤษดาต่อยครับเข้าเต็มหน้าครับ
แลมโบ้พังงะไปเหมือนกัน แลมโบ้กับหัวแข้งซ้าย
แลมโบ้น้อยกระทุ้งเข่าก็ลำตัวครับโอ้ยยอดกฤษดาโดนเข้าไปถึงกับตัวงอเลย
จังหวะเสียบนี่แหลมเลยนะมุมแดงอะขณะที่น้ำเงินเนี่ยโหเมื่อสักครู่เห็นกำปั้นขวาครับ
บล็อกสั้นครับแต่ว่าอันตรายนะอ้าวตามต่อครับบนเวที
ยกสามเน้นหมัดมากขึ้นแล้วครับยอดกฤษดา เพราะเห็นช่องแล้วนี่ว่าหน้าเปิดบ่อยแลมโบ้น้อย
พอหน้าเปิดหน้าหงายเป็นลำตัดเนี่ยเดี๋ยวโดนหมัดเลย
ก็เรียกว่ามาถึงตรงนี้แล้วอย่างอื่นไม่สนนะนะ วันนี้กองเชียร์ของไอ้เจ้าแรมโบ้นี่มากันเยอะนะ อืม
มาเยอะ พ่อมาแม่มาเมียไม่มาเพราะเมียยังไม่มี
นี่โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่พยายาม เค้นเ ห็น ตอนนี้หมวดรันสั่งมาเลยต่อยหมัดอย่างเดียวยังตัด ทิ้งหมด อ้าวดูมันโหน ดิ โอ้โห อืม เหลือหมัด
อย่างเดียว แล้ว ตอนนี้ให้ เน้นหมัดอย่างเดียวให้เน้นเน้นหมัดอย่างเดียวเจาะลำตัว เดินเข้าไปโดนเข้ามาก็กระเด้งออกแล้วก็เดิน เข้าไปใหม่ นี่ไง เจ็บนะ มา แต่มันมีลูกดักแทงซ้าย นี่สิอันตรายเหลือเกิน
แทงแหลมเลยอะหมัดบวกเลยครับอ่า
ยามอะนะ ช่วงชกเสียเปรียบ อ่า เสียเปรียบเยอะเลยอะ หมัดกับศอกนี่บวกเลยอะตอนนี้

โดนจนแหยงเลยครับยอดกิจสดา
ต้องต้อง เดินต้อง เดิน มาหมัดขวา
เท่าที่ผมดูมานะผมเห็นวันนี้มันมีการพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะ

ตั้งแต่ชกไทยรัฐมา เจ็ดแปด ไฟต์ในไฟต์นี้น่า รัก ที่สุดเลยทุกทีโอ้ ทุกทีมัน

วันนี้กลายมาเป็นมวยฝีมือมีเออดู
มาวันนี้นี่ยกสามนะยังเดินไม่ยังเดินหน้าไม่ถึงสองเก้าเลยนะ นะ
เห็นมาตั้งรับรอจังหวะสองออกตีนเนี่ยสวยเลยวันนี้

เดินหน้าไม่ถึงสองเก้าเลยวันนี้

โอ้โห เดินลูกดักแทงไป

มันทำแบบนี้มันทำให้แดงนี่พละกำลังยังเหลือเยอะไง
เปรียบรูปร่าง เพราะไม่ได้เดินก่อนด้วยไง
โอ้โหเดินเข้าไปก็สถาน

แต่มันก็ยังโดนแต่มันก็ยังไม่ยอมหยุดนะ

ยอดกฤษดา

โยนยาว

ก็ ชมกันต่อไปนะนะ

ได้แม่แล้วในนี่มันของแดงเขาอาชีพเขาอยู่แล้วด้วย

วันนี้แดงยังเดินหน้าไปถึงสองเก้าเลยครับ

โอ้โหเจ้ายอดกฤษดานี่มาเปลี่ยนอาชีพที่กรุงเทพนี่เองนะ

ช่างรับเหมาเลยนะ มันเหลือ เชื่อนะ แทงแต่ละ โอ้โ ห
เม็ด ทุกรูปแบบเลย
คือถ้าจะจับก็จับได้นะผมว่านะ
เพราะมันไม่ได้โต้นะพี่ป่านะ สู้ไม่ได้

โหทางด้านแลมโบน้อยหัวแค่คอเลยครับ

ทางด้านยอดจินดาก็ตามไล่ต่อยหมัดเข้าลำตัว
โอ้โหโดนทางด้านแลมโบ้น้อยค้ำแทงเข้าไป
โอ้โหโดนแรมโบ้น้อยถีบนี่
ยันนี่เสียหลักครับหมุนเป็นลูกข่างเลย

เวลาการถ่ายทอดสดก็ไล่หลังมาเรื่อยๆครับ

แม่สามยกนี่รับไปเยอะเลย สาม
ยกนี้รับไปเยอะเลยนะครับยอดกิจสดา
ยกนี้ให้โอกาสเลยว่าแก้โอ้โหไม่ได้
โดนเข้าไปแหลมเฟี้ยวเลยจบเลย
ต้องยอมมานะแทงเข้าไปเต็มเลย

ยกนี้ก็มาโดนแทงแหลมเข้าไปอีกจุกเลย

วิ่งเข้ามาแล้วจังหวะวิ่งแทงสวนเข้าไป

พาพี่ป่าไปสัปดาห์หน้านิดเดี๋ยวเราลากัน

แล้วมาดูชลธารนะหลังจากที่ ถอดอังเกิลถอดใส่ถอดรองเท้ามาใส่

นี่ชลธารแชมป์เป็นโลกนะอดีตนะ

นี่เจอกับไอ้เจ้าพิชิตชัยปปฐม แล้วมาดูดาวรุ่งอย่างไอ้เจ้าบังรอนบังรอนนะเจอกับแดนบุรพา อืม
พยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพับนี่ก็ดาวรุ่งนะ เจอกับ อ่า นี่น่ารัก
ภูตะวันสิทธิ์บุญมีนี่คือคู่มวยในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้กับยอดมวยไทยรัฐนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ